คุณผู้ชมคะมันมีประเด็นร้อนในโลกโซเชียลค่ะ
เพราะว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเพจเฟซบุ๊คของอาจารย์ออส
อาจารย์วิราชัยพุทธวงศ์อาจารย์ประจำภาควิชาเคมี
คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ได้มีการโพสต์ข้อความถึงพิธีกรสองท่าน
คือมีโพสต์สองโพสต์นะคะโพสต์ถึงสองท่าน
ท่านหนึ่งก็เป็นพิธีกรรายการข่าวชื่อดัง
อีกท่านหนึ่งก็เป็นพิธีกรที่เป็นอดีตนางงาม
จนถึงขั้นที่ว่าพี่บุ๋มปนัดดาวงผู้ดีไปตอบโพสต์ของอาจารย์ออส
ว่าใช่บุ๋มหรือเปล่าเข้าใจผิดอะไรหรือเปล่า
คือเรื่องนี้มันมีที่มาจากเพจดังเพจนึงอะค่ะ
โพสต์ถึงอาจารย์ชื่อดังของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
เรียกค่าปรึกษาเดือนละห้าหมื่นและทำไม่สำเร็จ
ถูกฟ้องเรียกค่าเสียหายร้อยห้าสิบล้าน
แล้วเพจรายการข่าวเหมือนกับไปรีโพสต์อะไรแบบนี้ค่ะ
สุดท้ายอาจารย์ออสบอกว่า
เรื่องพิธีกรสองคนที่อาจารย์โพสต์ถึงเนี่ย
พิธีกรรายการข่าวมีการเคลียร์ใจกันแล้ว
ส่วนคุณบุ๋มปนัดดาอาจารย์ออสก็ขอโทษไปแล้วว่าเป็นความเข้าใจผิด
แล้วอาจารย์ออสบอกว่ามันมีทนายความท่านหนึ่ง
พยายามจะเบี่ยงเบนประเด็นเรื่องคดีความที่ฟ้องร้องกัน
แล้วกลายเป็นว่ามาดิสเครดิตอาจารย์
เดี๋ยวอาจารย์เขาจะชี้แจงเดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะคะ
ทุนทั้งที่คำฟ้องเนื้อหาอะไรเงี้ยก็คือเรียกร้องอะไรจากอาจารย์น็อตไม่ได้เลยเพราะว่าเราเป็นแค่ที่ปรึกษานะครับส่วนที่เขาจะฟ้องกลับเนี่ยสามบริษัทไม่ว่าจะเป็นบริษัทคนจีนคนญี่ปุ่นคนไทยเนี่ยนะครับอันนี้หนักนะซึ่งเขา
ปมไปสู้กันในชั้นศาลก็คือคดีแพ่งมันไม่มีคดีคดีอาญาถ้าอาจารย์น็อตหลอกลวงเขาต้องฟ้องอาญามา
แต่ว่ามีความพยายามที่จะดิสเครดิตเราทำลายชื่อเสียง
คนที่บิดเบือนนะครับ ทุกคนเนี่ยเจออาจารย์น็อตแน่นอนนะ
ไม่ต้องเลยใช้อวตารพรางตัวมาแค่ไหนก็เจอกันแน่นอนนะครับ digital forensic นะโจรย่อมทิ้งร่องรอยส่วนคนที่ชัก อืม
ซึ่งเป็นการโพสต์ข้อมูลที่ไม่ตรงตามความเป็นจริงมันบิดเบือน

เดี๋ยวจะแถลงพร้อมทนายวันศุกร์นี้ ใช่ค่ะ